คุณผู้ชมค่ะข่าวแรกของเรานะคะมาติดตามความคืบหน้าคดีนี้กันหน่อยค่ะ
คุณปุ๊กกี้ชาลาล่าหรือว่าปุ๊กกี้ปริศนาพลายแสงค่ะ
เจ้าหน้าที่ราชธรรมนะคะก็ได้เบิกตัวคุณปุ๊กกี้นะคะจากทันทสถานหญิงกลางนะคะ
เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครกับนายชลวิทย์นะคะคีตะตระกูล
สามีของคุณปุ๊กกี้นะคะแล้วก็นายหงเจิ้งอี้นะคะชาวไต้หวัน
จากเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครนะคะมายังสารอาญารัชดา
คุณผู้ชมดูภาพนะคะวินาทีที่เจ้าหน้าที่เนี่ยพาตัวคุณปุ๊กกี้มาที่ศาลนะคะ
เธอก็ไม่ได้พูดอะไรค่ะก็มีเพียงแค่ยกมือไหว้พี่นักข่าว
ที่มารอทำข่าวอยู่ที่ศาลเท่านั้นนะคะแต่หลายคนก็บอกอ้อดูผิดหูผิดตาไปนิดนึง
นะคะก็อ้วนขึ้นนะคะคุณผู้ชมตามภาพที่เห็นค่ะ
โดยคดีดังกล่าวเนี่ยนะคะโจกก็ได้เบิกพยานเป็นตำรวจให้การตรงกันนะคะ
จำเลยทั้งสามทำผิดตามฟ้องนะคะแล้วก็มีหลักฐานแน่นหนาค่ะมีน้ำหนักรับฟ้องได้นะคะ
รวมทั้งไม่มีเหตุให้ต้องกันแกล้งจำเลยค่ะ
โดยท้ายที่สุดแล้วนะคะสารพิพากษาว่าการกระทำของจำเลยนะคะเป็นความผิด
กรรมต่างกันให้ลงโทษทุกกรรมค่ะ
สรุปเลยก็คือจำคุกคุณปุ๊กกี้และสามีนะคะตลอดชีวิต
แล้วก็ปรับเป็นจำนวนเงินทั้งหมด สามล้านหกแสนบาทค่ะ
ตามที่ขึ้นให้ได้ชมเลยคุณผู้ชม
แต่จำเลยให้การเป็นประโยชน์ลดโทษให้กึ่งหนึ่งนะคะ
คงเหลือโทษจำคุก สามสิบแปด ปี เก้า เดือนนะคะ แล้วก็ปรับอีกหนึ่งล้านแปดแสนบาท
ไม่ชำระค่าปรับนะคะก็ให้กักขังแทนค่าปรับ
แล้วก็ของกลางให้ริบทั้งหมดเลย

ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าถือว่าเป็นบทเรียนนะ

กรณีที่เข้าไปยุ่งเกี่ยวผัวพันกับยาเสพติดนะคะ
นี่ก็โดนไปต่างกรรมต่างวาระหลายกรรมเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม